เขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
ต่อให้เป็นตำรวจคุณก็ทำแบบนี้ไม่ได้

ทำไม ทำไม ทำไม ทำไม ฮะ ไม่ไม่ ค่ะน้องน้องอย่า ทำไมอะคุณเป็นอะไร พี่ใจเย็นนะครับ เออ ไม่ เราแจ้งแล้วว่ามัน คุณมีสิทธิ์จะทำอย่างนี้คะ นี่นี่ก็คน กูบอกว่าจอดแป๊บเดียวเองกูมาชี้เนี่ย ห้ามจอด ไม่รู้ด้วยปะล่ะอาหารที่จอดรถเองดิ กูถามมึงไหม
นี่แล้วเถียงกับผู้หญิงทะเลาะกับผู้หญิง

ว่าตรงนี้จอดไม่ได้นะระวังจะโดนล็อกล้อนะ
เท่านั้นแหละโอ้โหอารมณ์ขึ้นอย่างที่เห็นในภาพ

ล่าสุดตำรวจสพบวินติดตามตัวผู้ชายที่อยู่ในคลิปได้แล้วนะคะ
ชื่อนายสิบประพาสก็เรียกตัวมาสอบข้อเท็จจริง
นี่ค่ะแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่ของห้าง

แล้วก็คุยกับคู่กรณีด้วยเพื่อให้มาเจรจากลายเกลี่ยกัน
สุดท้ายเขาก็ไม่ได้เป็นตำรวจอะไรนี่คะ

ได้เป็นตำรวจอะไรนะคะอ้างตัวว่าเป็นตำรวจด้วย
สุดท้ายขอโทษค่ะบอกว่าขอโทษ
ก็ด้วยบุคลิกผมมันเสียงดังมันเลยดูเหมือนตะโกน

แต่แม่เสียงดังก็ส่วนหนึ่งแต่วิ่งเข้ามานี่เห็นไหม

ก็แค่แบบไปหาที่จอดรถแล้วพยายามจะจอดรถ
แล้วก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันจอดได้จอดไม่ได้
วันที่เกิดเรื่องขี่รถจักรยานยนต์ไป
ก็เลยไม่รู้ว่าตรงไหนมันจอดได้หรือไม่ได้ยังไง

ก็มาสวนกลับเขามาเถียงเขาด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ

เขาบอกว่าไปฟังดูดีในคลิปผมไม่ได้อ้างเลยนะ

จอดถามน้องเขาว่าโทษครับไอ้ที่จอดมอไซค์อยู่ไหน
เขาบอกไม่รู้หาเอาเองเอาเอาวะจะไปจอดตรงไหนผมก็เลยเอาจอดไปจอดตรงแอบตรงนั้นเพื่อเพื่อไป

แรงหน่อยผมก็เลย โมโหขึ้นมาครับในในความที่คิดว่าเออผมจอดแป๊บเดียว
ของแป๊บเดียวแล้วก็ลงรีบลงมาอะไรเงี้ยครับครับก็ก็ไอ้นั่นผมก็ผิดผมขอขอขอขอโทษ แล้วพี่ได้กล่าวอ้างอะไรไหม ไม่ได้อ้าวอ้างเลย

พูดอย่างนี้ครับเขาถ่ายยุถ่ายที่อยู่ผมก็จะเข้าไปเอาโทรศัพท์ว่าคุณอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ถึงตัวเขาแต่เสร็จแล้วผมก็
แล้วเราไม่ได้เป็นเจ้าที่ตำรวจจะกล่าวอ้างหมด ข่าวนี้กระเช้าก็

มีกระเช้าใช่ไหม คือนี่ค่ะกระเช้ามา
เหตุการณ์คือบอกสถานที่ได้คือห้างโรบินสันบ่อวิน
เพราะว่าตัวแทนห้างแล้วเขาก็มีการพูดคุยกับ

เขาเป็นคนที่ไปเช่าพื้นที่ของห้างแล้วก็ทำเป็นร้านค้า
ไม่ได้เป็นพนักงานของห้างโดยตรงอะไรแบบนี้นะคะ
เขาก็เลยไปบอกว่าจอดไม่ได้ระวังโดนล็อกล้อ
แต่ว่าไม่ได้แนะนำว่าไอ้ที่จอดไม่ได้แล้วก็ให้ไปจอดตรงไหนอะไรแบบนี้

ก็เลยขอโทษห้างขอโทษคนที่อยู่ในเหตุการณ์
และขอโทษตำรวจนะคะ

แม่ บางทีมันก็มีอุทาหรณ์อยู่หลายกรณีนะ